อีกสักหนึ่งที่ไปดูเรื่องความเชื่อโบราณ
เขาว่ากันว่าไปเจอกับงูฮะ
ไปเจอกับงูไม่ธรรมดาเพราะว่าที่นี่คือศาลเจ้าแม่จงอาง

เป็นนุ่มเป็นสาวแล้ว สงสัยจะออกมาเที่ยวเล่นกันตามภาษา อ่า

กลางค่ำกลางคืนออกมาพบปะพูดคุย สงสัยจะนัดไลน์กันมา
โอ้โหลายงูเหรองูหรือสาวเนี่ยเอางี้
เอางี้คุณผู้ชมให้ดูให้รู้กันก่อนว่าแถวนี้คือที่ไหน
ที่นี่คือสารเจ้าแม่จงอางและก็ลูกนี่บริเวณตรงนี้
ริมถนนพระรามสองซอยสี่สิบแปดเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
คุณพอจะคุ้นไหม เออ เนี่ยครับ คุณผู้ชม เออ คุ้นสิ ศาลเจ้าแม่จงอางเหรอ ตรงพระรามสองเหรอ
เขาบอกว่าที่นี่มีงูจริง มีจริงด้วยเนี่ย
เอ้าเล่ากันไปเรื่อยคุณผู้ชมครับสารแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่
เมื่อช่วงใกล้วันประกาศรางวัลจะมีเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคมาขอโชค
ขอลาบจากเจ้าแม่จงอางหรือเขาเรียกอีกชื่อว่าแม่ขวัญ
มากันแบบไม่ขาดสายเรียกได้ว่ามาตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ำๆดึกดื่น ก็มา
ถูกต้องครับบางคนตีหนึ่งตีสอง จริง ก็มา แล้วคุณตีสองมาไหม
ตีสองผมก็ยังอยู่ อยู่ในร้าน อยู่ อยู่ไหน เออยังไม่ออก
เขาปิดเร็วไม่ใช่เหรอตอนนี้ เอ้ยนั่นสิ เอา
ขอโชคขอลาบกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ

มากราบไหว้ขอโชคนะเริ่มที่จุดทูปห้าดอกก่อนนะ
นำพวงมาลัยแล้วก็น้ำชามาไหว้สารพระภูมิ
แล้วก็จุดธูปอีกเก้าดอกถวายหมากพลูพวงมาลัยศาลตายายเสร็จแล้วยังไงค่อยไปจุดธูปเก้าดอกถวาย
ไข่สดพวงมาลัยไหว้เจ้าแม่งูจงอางอืมเอาเอาเอาเขาบอกว่าเมื่อกราบไหว้เสร็จแล้วก็ให้เดินไปที่หน้าต่างด้านที่ติดกับชายป่า
แล้วกวาดสายตามองดู เอาจริงๆตรงนั้นมีงูครับ

แต่ก็แล้วแต่นะการที่หันไปมองตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงหน้าต่างตรงนั้นเนี่ย
บางทีบางคนเจอ บางคนไม่เจอก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้ที่นี่แล้วได้โชคได้ราบกลับไปเนี่ย
บางทีมาเจองูแบบนี้ แล้วไม่ได้เจอตัวเดียวอะ

เพราะนับได้เท่าที่นับได้ที่เห็นเนี่ยสี่ตัวนะครับ

ใช่เจองูที่นี่ไม่ต้องไปตามกู้ภัยนะครับ
เขาเชื่อว่าเป็นงูที่อาศัยอยู่ในบริเวณตรงนี้

เป็นดงเขาเขาเชื่ออย่างนี้ว่าเป็นบริวารของเจ้าแม่

ถ้าเจอเขาเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบ

แล้วคนที่มักจะได้โชคได้ลาบจากที่นี่
จะเป็นคนที่เกิดในปีมะโรงและมะเสง

มันไม่ทันแล้วเนี่ยจะไม่มีเวลาไปแล้ว
เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีโอกาสลองไปสักตี
ตีสองไงไปตีสองเหรอ?